ทอศประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภท ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
และปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์พิเศษและเงินฝากประจำ

มีผลเมื่อไหร่ล่ะวันนี้เลยครับเก้ามิถุนายน
เพื่อเป็นการสอดคล้องกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลต่อลูกค้าที่กู้ซื้อบ้านโดยตรง

แม้จะผ่อนชำระต่องวดเท่าเดิมทุกเดือน
แต่เงินที่จ่ายไปก็หากเป็นเงินต้นน้อยลงที่เหลือจะเป็นดอกเบี้ยครับ
เพื่อลดภาระดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ
โดยราชกิจจานุเบกษาประกาศหลักเกณฑ์และเงื่อนไขร้านค้าก๊าซใหม่
ที่จะเข้าร่วมรับชำระเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
มีผลตั้งแต่เมื่อวานครับแปดมิถุนายน
โดยต้องเป็นร้านที่มีการประกอบกิจการควบคุม
มีทำเลและที่ตั้งร้านแน่นอนไม่เคยถูกเพิกถอนสิทธิ์
และห้ามปฏิเสธการชำระค่าแก๊สด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ห้ามเก็บบัตรประชาชนของผู้ถือบัตร
และห้ามแลกสิทธิส่วนลดค่าก๊าซเปลี่ยนเป็นเงินสด
หรือรับแลกสิทธิมาก่อนแล้วรับก๊าซภายหลัง
และยังไม่สามารถรับแลกส่วนลดแล้วนำก๊าซหุงต้มร้านอื่นมาสวมสิทธิก็ไม่ได้นะครับ
ถ้าร้านไหนทำผิดเงื่อนไขเนี่ยจะโดนตัดสิทธิ์ทันทีครับ

เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศพบร่องมรสุมพาดผ่าน
่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณภาคเหนือและตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง
พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับ
จะทำให้ไทยมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ
ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้กรุงเทพและปริมณฑล
อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ทะเลมีคลื่นลมค่อนข้างแรงครับคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร